จับผู้ต้องหาได้สิบเจ็ดคนแต่คนที่ถูกพูดถึงมากที่สุดก็คือ
หนึ่งในผู้ต้องหาสิบเจ็ดคนนะคะเป็นคุณพ่อของคนดัง
คุณพ่อของคุณนิกกี้นัชัดนักแสดงและยูทูบเบอร์ชื่อดังอะค่ะ
คำถามคือเอ๊ะทำไมคุณพ่อของคุณนิกกี้ถึงตกเป็นผู้ต้องหา
คือต้องเล่าให้ฟังแบบนี้นะคะคุณพ่อคือนายวรเชษจันทพันธ์อายุหกสิบสาม
คือเป็นผู้ต้องหาตามไหมจับคดีพยายามฆ่าค่ะ
และคดีตามพรบออาวุธปืนเพราะไปใช้ปืนลูกกรดยิงใส่คนขับรถบรรทุก
ไปจับที่บ้านที่ในพื้นที่อำเภอเมืองนนทบุรีนะคะ
คือคดีนี้เนี่ยตั้งแต่ปี หกสิบ ใช้ปืนจุดสองสองยิงใส่คนขับรถสิบล้อหน้ารีสอร์ทของตัวเองที่เชียงใหม่
สารชั้นต้นกับสารอุทธรพิพากษาจำคุกห้าปีค่ะ
แต่พอมาถึงสารดีกาไม่ไปสารแล้วหนีหายไปเลย
ตอนที่ประกันตัวมาสู้คดีชั้นดีกา
แล้วพอถึงชั้นดีกาไม่ไปหนีหายไปเลยอะค่ะ
แล้วเนี่ยมาใช้ชีวิตตามปกติที่นนทบุรีเปิดช่องยูทูปด้วยนะคะ
คือเป็นช่องยูทูปเกี่ยวกับอาหารเกี่ยวกับการปลูกต้นไม้อะไรแบบนี้คือใช้ชีวิตปกติมาก
อันนี้นี่ เนี่ยช่องยูทูปของคุณพ่อตำรวจก็เลยตามไปจับได้แบบง่ายเลยค่ะพี่อุ๋ย
ตัวพ่อบอกว่าใช่ใช่พ่อคือบุคคลตามหมายจับจริงครับ
แต่พ่อก็ยืนยันในชั้นศาลตอนที่สู้คดีชั้นศาลชั้นต้นศาลอุทธรณ์
ว่าไม่ได้เจตนายิงปืนลั่นครับแล้วที่กลับมาใช้ชีวิตปกติก็ไม่รู้
นึกว่าคดีมันจบไปแล้วนึกว่าคดีมันสิ้นสุดไปแล้วที่สารอุทธรณ์

ใช่ค่ะเขาอ้างแบบนี้นะคะ
นี่ค่ะคุณพ่อยืนยันว่าทำปืนลั่นนึกว่าคดีสิ้นสุด
ก็เลยเนี่ยมาใช้ชีวิตตามปกติสุดท้ายตำรวจคอมมันโดก็บุกไปจับตัวนะคะ

วันนี้คุณไกด์ธนกรนักข่าวของเราก็ลงพื้นที่ไปที่
รีสอร์ทที่อำเภอแม่แตงจังหวัดเชียงราย

ก็เป็นจุดเกิดเหตุในคดีเก่าของคุณพ่อนะคะ
ปิดให้บริการก็ไปถามคนที่อยู่ใกล้
เขาก็บอกว่าไม่ได้เจอกับคุณพ่อมาสองปีกว่าแล้ว

เรื่องราวที่มีการยิงกันเนี่ยชาวบ้านในพื้นที่บอกว่าไม่รู้เลย
นักข่าวของเราก็เลยถามถึงนิสัยใจคอของคุณพ่อ
ชาวบ้านก็บอกว่าก็เป็นคนอัธยาศัยดี
ก็ไม่รู้เหมือนกันก็ตกใจนะที่เห็นข่าว
ว่าถูกตำรวจคอมมันโดบุกไปจับคดีพยายามฆ่า เขาอยู่ที่รีสอร์ทตรงนี้นานแล้ว อ่าครับ นานละ เวลาเขาอยู่นี่เขาหลบหลบซ่อนๆ ไม่ไม่ครับไม่ไม่ อยู่ตามปกติทั่วๆไปครับ
เขาก็เป็นคนใจดีนะครับอัธยาศัยดี

คุณผู้ชมคะเมื่อสักครู่นี้ได้ดูรายการข่าวใส่ไข่ไหมคะ
หนุ่มกัญชัยพี่มดดำและน้องมิ้นได้คุยกับคุณนิกกี้
นี่คุณนิกกี้ให้สัมภาษณ์ทางโทรศัพท์นะคะ
ก็บอกว่าคุณพ่อเนี่ยติดคุกห้าปี
ก็บอกให้พ่อสู้สงสารพ่อ พ่อแก่แล้ว
แล้วก็เขาก็ไป search search ผมก็บอกคุณพ่อว่าไม่เป็นไรตอนนี้พ่ออายุหกสิบเจ็ด
ถามพ่อว่าติดกี่ปีพ่อบอกว่าห้าปี

เราลูกผู้ชายพ่อห้าปีออกมาก็ยังได้เที่ยวอีกสิบยี่สิบปี
ดีกว่าพ่อไปแอบแล้วก็ไม่ได้ใช้ชีวิต

พ่อมากกว่าครับเพราะเขาแก่แล้วครับ
ส่วนคุณก้อยอรัชพรแฟนสาวของคุณนิกกี้ค่ะ

ภาพคู่กันหันหลังควงแขนกันนะคะ

แล้วก็มีอีโมจิเป็นรูปเหมือนกับเบ่งกล้ามอะค่ะ
เหมือนกับให้เข้มแข็งแข็งแรงสู้ให้กำลังใจกัน
คือด้วยความที่คุณนิกกี้อาจจะไม่ค่อยได้ใกล้ชิด
กับคุณพ่อมากนักคุณพ่อกับคุณแม่แยกทางกันไงคะ
แล้วก็เป็นสิบกว่าปีแล้วที่ไม่ได้เจอไม่ได้อะไรกับคุณพ่อด้วย
ก็เห็นโกบอยที่เป็นผู้จัดการเป็นเพื่อนสนิทคุณนิกกี้ก็บอกเอาไว้
บอกว่าเขาก็ไม่ได้เจอกันมาเป็น นานแล้ว เป็นสิบกว่าปี ค่ะ
ก็เพิ่งรู้นี่แหละว่าเอ้าพ่อมีคดีตรงนี้อยู่